คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อแหม

ใช่ค่ะนี่ยังไงชาวบ้านเขาเลยภาวะ
หนุ่มติดยาหลอนแก้ผ้าแล้วไปปีนบ้านเขา
เอ้าบ้านใครชาวบ้านเขาเห็นนะ
เขาตะโกนเลยตะโกนด่าตะโกนไล่แบบนี้ค่ะ
ครับ
โอ้โหเป็นไงฮะชาวบ้านก็ต้องตะโกนสิฮะ

โจ้งโจ้งโทงโทงโทงเทง
ใช่ และยิ่งเวลาจังหวะปีนแบบนี้

แล้วพอได้ยินเสียงด่ามีการท้าทายนิดนึงด้วยนะ
ฝั่งแหมฝั่งคุณพี่ผู้หญิงก็ไม่ยอมเลยค่ะ
คุณป้าแกก็ด่าไปฝั่งนู้นก็โอ้โหก็ด่ากลับมาเหมือนกันนะฮะ
นี่กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้นะคะ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมอยู่ที่หัวหินที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านเขาทนไม่ไหวไง
ผู้ชายคนนี้จะปีนเข้ามาบ้านคนอื่นทำไมจะไปขโมยของเหรอ
สองเนี่ยก็เอามาโพสต์ไว้ บอกแบบนี้เหมือนเดิมครับ
ชาวบ้านก็หวาดภาวะเหมือนเดิมติดยาหลอนปีนบ้านชาวบ้าน
ครั้งนี้แก้ผ้าในซอยด้วยเล่นยาจนประสาทหลอน
ทำไมเหมือนเดิมรู้ไหมคุณเพราะก่อเหตุมาหลายครั้ง

เพราะว่านักข่าวของเรานะโทรไปคุยกับชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ป่วยจิต
เสพยามากจนมีอาการทางประสาท
ก่อเหตุแบบนี้รอบนี้เป็นรอบที่สามแล้ว
แล้วนั่นปีนบ้านใครคุณผู้ชม
ขโมยของใครหรือเปล่าเราก็ถามชาวบ้านเข้าไปนะ
เขาบอกว่าตอนนั้นที่ผู้ชายคนนี้กำลังปีนรั้ว

แต่ว่าบ้านหลังนั้นไม่มีคนอยู่นานแล้ว

ถ้าเกิดว่าดิฉันอยู่หมู่บ้านนี้นะ
อยู่บ้านแถวนี้นะมีลูกก็ไม่กล้าเดินผ่าน
ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เขาจะบุกเข้ามา

วันไหนคืนไหนจะปีนมาแบบนี้
มาบ้านเราถึงคราวซวยบ้านเราบ้างเนี่ยนะ

อุ้ย จะเอางั้นเลยเหรอ คุณแต่เชื่อไหม เฮ้ยไม่ได้
มีคนทนไม่ไหวยอมย้ายที่อยู่จริงนะ

ก็เคยแจ้งตำรวจแล้วแหละบอกว่าให้มาจับตัวไปรักษาที
พอตำรวจมาถึงนะปรากฏผู้ชายคนนี้พูดจารู้เรื่องหมด
ตำรวจบอกว่าอ้าวก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่
ก็เลยไม่จับไป เออ ใช่ค่ะ เมื่อวาน

เพราะว่ามันสุดแล้วมันแก้ผ้าแล้วมันอะไรของมัน
ไม่รู้ว่ามันเดินอยู่ในซอยกลางถนน
แล้วถ้าเกิดเด็กบ้านผมมีเด็กเล็กผู้หญิงด้วยนะพี่
ถ้าเกิดมันคิดไม่ดีมันมาทำอะไรอย่างนี้

อยู่ไม่ได้อะคนดีกับคนบ้ามันอยู่ร่วมกันร่วมร่วมกันไม่ได้หรอกพี่ใช่ไหม
มันต้องเอาไปรักษาหรือว่าเอาไปทำอะไรสักอย่างก็ยังดี

เดี๋ยววันที่หกเดือนหน้าเนี่ยไอ้บ้านหลังที่มันอยู่อะ
ญาติของไอ้คนบ้านี่แหละจะซื้อที่ตรงนั้นน่ะ
ซื้อของคนบ้าแล้วให้แล้วให้มันย้ายไปออกไปอยู่ที่อื่นนะพี่
เดี๋ยววันที่หกเดือนหน้าเนี่ยเขาจะวางเงินกันแล้วพี่
คุณแบบนี้มันก็ไม่ไหวจริง
นี่อย่างที่บอกหมู่บ้านเขาตะเกียบใช่ไหมที่หัวหิน
เมื่อเช้าน่ะมีคนเห็นนะว่ามีคนขับรถมารับผู้ชายคนนี้ออกไป
แต่ไม่รู้ไปไหนเอาไปรักษาหรือเอาไปย้ายที่อยู่

ต้องให้หน่วยงานเข้าไปช่วยดูแลกันหน่อยนะฮะเอาตัวบำบัดหน่อยนะฮะ